แล้วก็กู้ภัยต้องทำหน้าที่ในการปฏิบัติการนี้
ใช่ค่ะคือเรามีให้ดูมีทั้งตัวเงินตัวทองมีทั้ง
น้องเหมียวเอาเอาอะไรก่อนดีคุณ น้องเหมียวละกันค่ะ ไปดูกันว่าเป็นยังไงเนี่ยนะคะ เพราะว่าอุ้ยต้องช่วยกันคือมันเริ่มต้นมาจากได้ยินเสียงร้องเมียวเมียวอย่างเงี้ย นี่ค่ะ อะไรก่อนน้องเหมียวไหม ครับ คุณก็ร้องเหมือน นี่น้องเหมียวกำลังร้องขอความช่วยเหลืออยู่
ใช่ค่ะทีนี้ตอนแรกเนี่ยทุกคนเขาได้ยินแต่เสียงร้อง
แล้วพอกู้ภัยพัทธลุงเนี่ยเขามาถึงเขาก็ต้องเปิดเจ้าแผ่นเหล็กตรงนี้
คุณผู้ชมต้องอธิบายว่ามันเป็นแผ่นปูพื้นทางเดิน
ขึ้นชั้นสองตึกพิเศษ ทีนี้มันอยู่ที่โรงพยาบาลพัทลุงอะค่ะ ครับ
ก็ต้องเอาแผ่นเหล็กขึ้นมาให้มันเผยอเปิดขึ้นมา
แล้วมองหาลูกแมว ใช้ความพยายาม
มือก็แล้วไม้ก็แล้วเคาะแผ่นเหล็กไล่ก็แล้ว

แต่ก็เอ๊ะเจ้าเหมียวยังไม่ออกสักทีเอาไฟฉายส่องดู
เห็นว่ามีเจ้าเหมียวติดอยู่บริเวณราวเหล็กใต้แผ่นเหล็กนี้ค่ะ
แล้วดูสิเจ้าหน้าที่เขาถึงขั้นต้องออกไปบนหลังคา
สอดมือเข้าไปไปจับตัวออกมาในตัวนิดเดียวค่ะ

ใช่ค่ะแต่ว่าใช้เวลานานเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะ

ลูกแมวตัวเมียจะตั้งชื่อว่าอะไรดีล่ะเนี่ย
คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยหลายคน
เจ้าหน้าที่แถวนั้นพลเมืองดีเขาก็ลุ้นเอาใจช่วยกันค่ะ
พอช่วยได้สำเร็จแล้วเนี่ยนะคะ
นายมนศิษย์สงขวัญอายุ สิบห้า ปีกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเพื่อน
เขาเป็นพลเมืองดีที่แจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วย
ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าพี่ช่วยมาได้แล้ว
งั้นเดี๋ยวผมขอเอาแมวนี้ไปเลี้ยงได้ไหม
เพราะว่าน้องเป็นคนรักแมว
แล้วเดี๋ยวผมจะดูแลตัวนี้ให้ดีที่สุดเลย
นักข่าวก็ถามแล้วน้องมนต์สิทธิ์จะตั้งชื่อให้ว่าอะไรล่ะ
ผมตั้งใจตั้งชื่อให้ว่าเจ้าบุญรอดครับ

จากการช่วยเหลือแมวน้อยผ่านไปแล้วนะครับ
คราวนี้ไปดูผลงานของกู้ภัยเทศบาลตำบลท่าข้าม
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซากันบ้าง
งานนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วนะ
เล่นเอาโอ้โหทั้งหืดทั้งหอบไปเลยนะฮะ
สำหรับเจ้าหน้าที่ไปดูกันนะครับ
นี่แหละฮะ

เพื่อที่จะช่วยเหลือเจ้าตัวเงินตัวทองนี้นะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่หน่วยกู้ภัยเทศบาลตำบลท่าข้าม

ต้องมุดเข้าไปอยู่ใต้ร้านกาแฟ
หลังจากเจ้าของร้านแจ้งว่ามีตัวเงินตัวทอง
ลงมากินปลาสวยงามที่เลี้ยงไว้ในร้าน

เจ้าหน้าที่ก็ส่องไฟมุดเข้าไปบริเวณใต้ถุน
ดูสิคุณคือใต้ถุนร้านกาแฟมันก็นิดเดียว
ก็ต้องคานต่ำมุดลงไปแบบนี้นะครับ
ซึ่งตรงใต้ถุนมันอย่างที่คุณบอกว่ามันต่ำมันเตี้ยใช่ไหม

ก็ตัวเงินตัวทองวิ่งหนีเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เองก็โอ้โหใช้ยุทธวิธีต่างในการไล่จับกัน

สุดท้ายเจ้าตัวเงินตัวทองที่วิ่งหนีออกมาจากใต้ถุนร้าน
เจ้าหน้าที่ก็วิ่งไล่ตามกันเหนื่อยแล้ว
รุมจับกันได้เพราะว่าเจ้าตัวนี้
ตัวใหญ่ตัวอ้วนยาวเกือบสองเมตร

มีอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็ยาวประมาณเมตรกว่า

อะไรกุกกักอยู่อีกตัวนึงนู่น

เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็หอบอะค่ะ
ต้องดมยาดมกันเลยหลังจากที่จับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย